ข่าวต่อไปนี้ผมโปรยสั้นมากนะนะโปรดิวเซอร์เพลย์ให้ทันนะ

ยเจ้าก็ได้เนาะ หอบต้นไม้ไปใส่คักไงคักแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะกันเกาะกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยห่างหน่อยเดียวสิเกาะรถสิบล้อแล้ว

เลยจักว่าสิขนไปใส่ โอ้ยตัดแต่มันออกหลายๆกว่านี้แต่เพิ่งยังน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแซงไปก่อนแซงไปก่อนย่านย่านย่านย่าน ก๊อฟ กิ่งไม้คิโลคิเลถ้าออกเสียงผิดแก้ไขให้ด้วยมันแปลว่าอะไร ฮะ โลคะเลคือมัน

พี่พี่โปรยสั้นแต่ผิดไหม

โอ้โหอะไรจะ
มันไม่ได้ออกมาเฉพาะข้างหลังเท่านั้น

ผ้าใบก็ไม่มีปิดไม่มีคลุมไม่มีอะไร
ทงแดงไม่ต้องพูดถึงที่เขายื่นออกมา
เขาต้องเอาทงแดงมาแปะใช่ไหม
ให้เห็นว่าคุณมีของยื่นออกมา

ขับรถกระบะนะอยู่บนถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

จังหวะก็มีกิ่งก้านของต้นไม้เนี่ย
จะไปเกี่ยวเอารถคันอื่นแล้วเห็นแล้วก็หวัดเสียวหวัดเสียวนะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุก็เลยถ่ายคลิป

รอดสายตาตำรวจมาได้ยังไงโดยเฉพาะตำรวจทางหลวงนะฮะ อืม นั่นน่ะสิ ฮะ อะต่อ